ถึงกรุงเทพมหานครหลายคนก็ยังสัมผัสถึงอากาศหนาวค่ะ
แต่ว่าอากาศในกรุงเทพเนี่ยถ้าวัดจริงแล้วอุ่นขึ้นจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ที่วัดได้เมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมา
อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมืองค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะประกาศเตือนภัยอากาศแปรปรวนประเทศไทยตอนบน
ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็น
และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
และตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม

จะมีฝนเกิดขึ้นและยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อไปอีก
ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ

ส่วนภาคใต้นะคะมีฝนตกหนักบางแห่ง
บริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง
ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง
ส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
และเรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่ะ
ส่วนสภาพอากาศในกรุงเทพมหานคร
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานเมื่อเวลาสี่ทุ่มที่ผ่านมา
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ต่ำสุดวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมือง สิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียส
แต่เมื่อมาถึงเวลาตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะอากาศในกรุงเทพอุ่นขึ้นเล็กน้อยค่ะ
โดยก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส
ต่ำสุดวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมืองอยู่ที่ สิบหกจุดหก องศาเซลเซียส
จนมาถึงเวลาตีสี่ที่ผ่านมานี้นะคะสดร้อน

โดยก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบหกจุดแปด องศาเซลเซียส
แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยวัดได้ที่สถานีตรวจอากาศดอนเมือง สิบหกจุดสอง องศาเซลเซียสนะคะ